ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นการเสียชีวิตปริศนาเหมือนกันนะคะ
มีคนไปพบหนุ่มใหญ่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนอนตายปริศนาอยู่ในรถกระบะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยคือไม่มีบาดแผลเลย
เพราะฉะนั้นต้องหาสาเหตุก่อนว่าเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพโพธารามได้รับแจ้งว่า
มีผู้เสียชีวิตในรถยนต์ที่หน้าร้านขายเนื้อหมูตั้งอยู่ถนนเพชรเกษมขาเข้าจังหวัดราชบุรี
พอไปตรวจสอบภายในรถกระบะโตโยต้าสีบรอนเนี่ยค่ะ
ทะเบียนกไก่ลลิงสามแปดสองเจ็ดนนทบุรีที่จอดนิ่งอยู่
ก็พบผู้ตายคือนายธีรวัตรศิลาอ่อนอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวนนทบุรีนะคะ
นอนอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับลักษณะคือปรับเบาะเอนลงนอนราบ
สภาพก็สวมกางเกงขาสั้นสีฟ้าเสื้อยืดคอกลมลายพราง
แต่ตรวจสอบแล้วคือไม่มีบาดแผลอะไรเลยค่ะ
ว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาเกินสิบสองชั่วโมงไปแล้ว
จากการสอบถามพนักงานของร้านบอกว่าผู้ตายเป็นลูกค้าประจำที่นี่ค่ะ
และยังเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในตลาดนกฮูกจังหวัดนนทบุรีด้วย
เมื่อวานหลังจากซื้อของเสร็จตอน สิบเอ็ด โมงก็ไม่มีใครเห็น
เพราะว่าผู้ตายปรับเบาะลงนอนราบแบบนี้
คือคนเลยไม่สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ในรถนะคะ
ตอนเช้าเอ๊ะรถทำไมยังจอดอยู่รถคันนี้ก็เลยไปชะโงกดู
และพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถแล้วจึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ไม่พบบาดแผลใดเลย
สาเหตุการเสียชีวิตก็เลยต้องรอให้แพทย์ตรวจสอบประวัติก่อนว่า
มีโรคประจำตัวอะไรไหมหรือว่ามีสาเหตุอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะประสานญาติผู้ตายมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ